ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อค่ะ
ที่หนองบัวลำพูผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไม่ใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็ไปเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่พอดี
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจเพราะว่าผิดแน่ก็คือไม่ใส่หมวกกันน็อก

แล้วก็ท่าทางดูมีพิรุษงั้นขอตรวจปัสสาวะด้วยก็แล้วกัน
หนุ่มคนนี้ทำทีบอกว่าปัสสาวะไม่ออกขอดื่มน้ำก่อนได้ไหม
แล้ววิ่งหนีแล้วยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
ตกน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตเลยค่ะ

แทนที่อาจจะโดนแค่ข้อหาเบาไม่ใส่หมวกกันน็อก
ขี่รถจักรยานยนต์แต่เนี่ยต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ถือเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ก็เสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นลำห้วยลำพะเนียงบ้านวังหมื่น
ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
กู้ภัยคุณธรรมและกู้ภัยนเรสวน
ช่วยกันงมร่างนายทัชภูมิคำบุญเรืองอายุยี่สิบสี่ปี
ขึ้นมาจากน้ำนะคะแล้วก็ให้แพทย์โรงพยาบาลหนองบัวลำพูตรวจสอบ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยค่ะทำให้รู้ว่าช่วงประมาณเที่ยงครึ่งเมื่อวาน
นายทัชภูมิถูกจับเพราะไม่ใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็แสดงท่าทีมีพิรุษ ตำรวจก็เลยขอตรวจปัสสาวะ
แต่นายทัชภูมิตกใจหรือกลัวอะไรก็ไม่รู้อะวิ่งหนี
สุดท้ายไปตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ เราส่งคุณสุชาดาสิริ
คงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับนายวีรพล
เป็นคนขายโดนัทอยู่ที่สี่แยกไฟแดงแล้วเขาก็อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะนายวีรพลอายุแค่สิบหกเอง
บอกว่าช่วงเที่ยงครึ่ง ดาบตำรวจสุรศักดิ์
ตำรวจจราจรสพเมืองหนองบัวลำพู
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ตู้ยามสี่แยกไฟแดงกิจเจริญเนี่ยค่ะ
นายทัชภูมิขี่รถจักรยานยนต์มา อืม
แล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกผ่านมาแต่หมวกกันน็อกอยู่นะ
ครับแต่ไม่ใส่หมวกกันน็อกวางอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์
ดาบตำรวจสุรศักดิ์ก็เลยเรียกให้หยุดเพื่อที่จะตรวจสอบ
เพราะว่าแน่นอนก็ผิดข้อหานึงแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อก ครับ
ขอดูใบขับขี่ขอตรวจค้นใต้เบาะรถ
แต่นายทัชภูมิทำทีเหมือนมีพิรุธนะคะ
ตำรวจเขาบอกมันมีพิรุษอะก็เลยถามว่าเป็นอะไร
เสพยามาหรือเปล่า แบบนี้ต้องเอาตัวไปตรวจปัสสาวะนะ
นี่ ตำรวจก็พาไปตรวจปัสสาวะ แต่นายทัชภูมิอ้างว่า

ขอดื่มน้ำก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปดื่มน้ำของคนขายพวงมาลัยกลางถนนอะ
นี่จะไปขอดื่มน้ำคนขายพวงมาลัยกลางถนน ครับ
พอดื่มน้ำเสร็จ นายทัชภูมิทิ้งแก้วน้ำค่ะ
วิ่งหนีไปทางลำห้วยลำพะเนียง เนี่ยไปขอดื่มน้ำก่อน
คนขายพวงมาลัยแล้วก็วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย
ดาบตำรวจสุรศักดิ์เขาบอกว่าเขาไม่ได้วิ่งตามไปนะคะ
แต่เนี่ยวิ่งหนีไปเฉยเลยคนงานร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ที่เขาอยู่ริมห้วยลำพะเนียงเขาวิ่งมาบอกว่า
มีคนตกน้ำรีบไปช่วยหน่อย ดูสิ โอ้โห ฮะ เนี่ยครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ วิ่งหนีไปตกน้ำแบบนี้ค่ะ ครับ
ดาบตำรวจสุรศักดิ์ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไปดู
แล้วก็เห็นเลยว่านายทัชภูมิกำลังจะจมน้ำแต่น้ำตรงเนี้ยค่ะ
ริมตลิ่งมันสูงมากคือมันชันมากสูงสี่เมตรอะ
คือช่วยไม่ทันนายทัชภูมิจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ
คือไม่รู้วิ่งหนีอีท่าไหนอะค่ะร่วงตกลงไปแบบนี้เลย
ว่าตั้งใจจะกระโดดลงไปก็ไม่รู้แต่สุดท้ายจมน้ำตายอะค่ะ
กำลังจะตรวจรถเขาก็เตรียมอุปกรณ์แบบเหมือนจะตรวจฉี่ครับ
เพราะพี่เขามีอาการ ลนๆนิดนึง พอกำลังจะตรวจฉี่พี่เขาก็บอกว่าเยี่ยวไม่ออก
เขาก็เลยไปขอกินน้ำกับคนขายพวงมาลัยพอเขากินน้ำได้หนึ่งแก้ว
แกก็วิ่งไปเลยครับแกก็วิ่งเข้าไปทางร้านวัสดุ
พอวิ่งเข้าใช่ครับพอวิ่งเข้าทางร้านวัสดุ
แกก็ออกไปทางประตูแล้วแกก็ข้ามไปฝั่งนู้น แกก็ไปเรื่อยจนจนถึงตรงนั้นแล้วน้ำมันลึกครับ
มันเป็นเหมือนน้ำวนครับ น้ำวนน้ำเวียน แล้วก็แกก็ ร้องให้ช่วย
แต่ก็ไม่มีใครช่วยได้เพราะว่าตรงนั้นมันก็น้ำมันก็วนหนักด้วยครับ
แล้วก็คนแถวนั้นเขาก็ไม่กล้าลงไปช่วยถ้าถ้าตำรวจเขาก็ไม่กล้าลงใช่ครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านของพี่สาวนายทัชภูมิผู้เสียชีวิตนางสาวธิติการแสนหาซิ่วอายุยี่สิบเก้าปี
บอกว่าติดใจสาเหตุการตายของน้องชายค่ะเชื่อว่าต้องมีอะไรมากกว่าขอตรวจปัสสาวะ
ทำให้น้องชายกลัวขนาดต้องตัดสินใจวิ่งหนีจนไปตกน้ำตายแบบนี้
ปกติน้องชายว่ายน้ำไม่เป็นด้วยถ้าไม่ถูกไล่ตามมาไม่กระโดดน้ำแน่
ตอนที่พี่สาวไปพบศพน้องเนี่ยตำรวจยังพูดย้ำว่าน้องกระโดดไปเองนะ
กระโดดไปเองนะแต่เหมือนกับหลุดพูดมาว่าเห็นน้องกำลังจมน้ำ
พยายามทิ้งเชือกให้แล้วแต่ช่วยไม่ได้ซึ่งมันขัดกับที่บอกว่าก็ไม่ได้ไล่ตามไป
แล้วไปเห็นได้ยังไงว่าน้องกำลังจะจมน้ำ ญาติก็เลยสงสัยว่า ครับ
ตกลงแล้วมีตำรวจวิ่งไล่ตามไปหรือเปล่าแล้วได้ทันเห็นไหมว่าน้องกำลังจะจมน้ำ
ทีนี้ค่ะพอเข้าไปถามขอส่งศพไปชนะสูตร
ตำรวจพูดกับพี่สาวของนายทัชภูมิว่า จะส่งไปทำไม
นี่ถ้าปัสสาวะม่วงจริงเป็นเรื่องใหญ่เลยนะก็กระโดดลงไปตายเองนี่
นี่ตำรวจบอกแบบนี้พี่สาวนะพี่สาวบอกว่าได้ยินแบบนี้
เสียความรู้สึกมากก็เลยทำเรื่องส่งให้ตรวจชนะสูตรเอง
แล้วก็แจ้งความเอาไว้ด้วยพี่สาวบอกว่าน้องชายมีปมตั้งแต่อายุน้อยนะคะ
คุณพ่อเสียชีวิตเคยถูกทำร้ายจนมือไม่ปกติ
ถามว่าเคยเสพยาเสพติดไหมก็เคยเสพยาเสพติดจริงนั่นแหละ
แต่น้องชายก็ตั้งใจจะกลับตัวกลับใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่
คนในพื้นที่ก็เมตตาให้งานทำจนมีเงินมีรายได้เป็นของตัวเอง

คนที่รู้หนีจนมุมจริงถึงจะต้องโดด
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องวิ่งไปกระชันชิดถึงต้องโดด
เหตุผลหนึ่งนะที่อาจจะเป็นไปได้

คือร้อยเวรเขาก็อธิบายขั้นตอนให้เราฟังนะเนาะว่ายังไง
ร้อยเวรว่าตำรวจไม่ได้ตามไปนะทันที
ประมาณยี่สิบนาทีนะถึงตามสิบห้าถึงยี่สิบนาที

ถ้าสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนี่
หนีไปทางอื่นแล้วคงไม่เลือกที่จะโดดน้ำ
มันไม่เห็นใครตามมามันไม่โดดน้ำหรอก

มันขัดแย้งกันหลายข้อมากเลยค่ะพี่

ให้ให้พี่ตั้งสติให้ได้นะ

คือแบบว่าจะไม่อยากให้เกิดกับคนอื่นอีก
ให้เกิดแต่กับฟุ๊กเป็นคนสุดท้ายก็พอ
มันมันตายไปแล้วมันเสียไปแล้ว

ก็เลยอยากทำนะคะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้อีก

อุดมน้อยเสนาก็บอกว่าตำรวจตั้งด่านบ่อยมากค่ะ
บางครั้งชาวบ้านไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็เรียกไปตรวจ
เสียเวลาทำให้รถติดด้วย
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงสี่แยกตรงนี้มีตลาดนัดด้วย
บางคนแค่ขี่รถจะไปซื้อกับข้าว

ไปถึงถูกตำรวจเรียกตรวจใบขับขี่ถูกปรับอีก

ปกติทั่วไปก็สวดหมดนะ
ก็ตรวจทุกอย่างทั้งหมวกกันน็อกทั้ง ทุกอย่างอะ

แต่ว่าปัญหาที่บางทีน่ะก็ไม่อยากให้ตั้งบ่อยเกินไป
มันมีตลาดนัดคนจะมาซื้อกับข้าว

ก็ถามว่าตั้งบ่อยไหมก็บ่อย

ถ้าอยากให้ดีตอนเช้าอย่าเพิ่งตั้ง

ทีมข่าวของเราก็เลยไปในพื้นที่สภ.เมืองหนองบัวลำพูค่ะไปถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจะไปคุยกับดาบตำรวจสุรศักดิ์ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่วันนี้ดาบตำรวจสุรศักดิ์ไม่ได้ไปทำงาน

และพยานที่เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้ง
เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายล่าสุดแม่ของนายทัชพลผู้ตายโทรศัพท์มาแจ้งกับนักข่าวของเรานะคะ
บอกว่าวันนี้นำศพลูกไปชนะสูตรปรากฏว่าไม่มีสารเสพติดในร่างกายค่ะ
ก็รอเอกสารส่งไปให้ตำรวจในพื้นที่อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เหตุการณ์นี้ก็เลยเกิดคำถามตามมาว่า
ตกลงแล้วพอนายทัชพลวิ่งหนีเนี่ยตำรวจวิ่งตามไปหรือเปล่า นั่นสิฮะ
ถ้าวิ่งตามไปก็ต้องเห็นว่าเขาตกน้ำหรือกระโดดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วตกลงแล้วเป็นลักษณะของอุบัติเหตุวิ่งหนีแล้วตกน้ำ ครับ
หรือตั้งใจกระโดดลงไปในน้ำเพราะว่าหนีอะไรสักอย่าง อืม
นะคะก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเรื่องนี้ ใช่ครับ